นี่

เสาร์อาทิตย์นี้นะว่าจะหาที่นั่งกินลมชมวิวสักหน่อย
อยากจะให้ลมพัดหน้าสะบัดปลายผม สิบห้า เซนติเมตร

อยากนั่งสวยๆแบบบรรยากาศดีๆแสงสวยๆแล้วก็

ว่าและแหมคุยกับปุยฝ้ายมีแต่เรื่องนี้ตลอดเลย
อยู่ในมโนสำนึกเธอ

ไม่เคยได้ยินเหรอว่าผู้หญิงสวยทำอะไรก็ไม่ผิด
โอ้โห ถ้างั้นให้น้องมิ้นพาไปเลยดีกว่าค่ะ
กับร้านกินลมชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ใจตัวไหนกินได้ตัวไหนกินไม่ได้

ตามมิ้นมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ข้างในร้านแล้วค่ะโหบรรยากาศในร้านนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
ร้านนี้ค่ะจะตกแต่งสไตล์โมเดิร์นผสม country เล็กๆค่ะ ดูโปร่งโล่งสบาย
แถมยังมีมุมกิ๊บเก๋นะคะ ให้สาวๆ ได้แชะถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียลกันด้วยล่ะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
และนี่นะคะก็คือเมนูอร่อยหลักสิบ
เหมาะสำหรับคนที่มาทาน breakfast ได้เลย มีกาแฟแล้วก็มีขนมปังด้วย
มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยดีกว่าค่ะกับนี่เลย
อันนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเมนู signature ของทางร้านด้วยที่ใครๆมาก็ต้องสั่งกันนะคะ
กับลาเต้ร้อนค่ะ เป็นลาเต้อาร์ตด้วยนะคะนี่
ด้านบนนะคะจะมีลาเต้อาร์ตลายน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นน้องแมวเหมียวนะคะ

รสชาติเข้มข้นแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลย หน้าตายังดูดีอีกต่างหากค่ะ
มากันที่นี่ค่ะเคียงคู่มาด้วยแซนด์วิชแฮมชีสนั่นเอง
สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะทางร้านค่ะเขาเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะ
สอดไส้ด้วยแฮมแล้วก็ชีสค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติกันเลย
แหมชิมไปแล้วรสชาติอร่อยทั้งคู่เลยนะคะ มาดูกันที่ราคาดีกว่าค่ะ
เมนูนี้นะคะ ลาเต้ร้อนนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ
แล้วก็ขนมปังโฮลวีตสอดไส้แฮมชีสนะคะ
ราคา เจ็ดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ โอ้โห
แต่ว่าของอร่อยหลักสิบของทางร้าน Vivi The Coffee Page ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
มาต่อกันที่เมนูนี้เลย

อันนี้เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนที่แบบว่าร้อนๆมาอยากจะมาหาเครื่องดื่ม
ดับกระหายคลายร้อนนะคะ นี่เลยค่ะ
มันก็คือเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดานะคะ
นี่ของทางร้าน อุ๊ย สีสันน่ารักนะคะ
ที่คนเป็นรูปหัวใจด้วย เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ

กลิ่นเนี่ยนะคะ มันจะคล้ายๆกับ
เป็นกลิ่นผลไม้อะแต่มินไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือผลไม้อะไร
แล้วก็จะเป็นแบบสีสันหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ
แก้วนี้ค่ะ ราคา แปดสิบ บาทนั่นเอง
นี่ มาต่อกันที่ของหวานกันบ้างดีกว่า
นี่เลยค่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอะ สีสันน่ารักอีกแล้ว

เฮ้ยปกติเค้กมะพร้าวมันต้องแบบสีขาวนะ

ของทางร้านนี้ค่ะ เป็นเค้กมะพร้าว
และที่เห็นสีเขียวๆคือใบเตยนั่นเองค่ะ
นี่เราเห็นแบบเนื้อมะพร้าวเป็นแบบชิ้นๆเลยนะคะ
เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกันดีกว่า
กดไลค์เลยอะคืออร่อยมากๆ คือมันแบบ

มันแบบมันนุ่มแล้วมันหนาแล้วคือแบบแต่ละชั้นคือแบบเนื้อมะพร้าวคือแบบเน้นๆน่ะคุณผู้ชมแล้วมะพร้าวกลิ่นมะพร้าวกับกลิ่นใบเตยเนี่ยมันแบบเข้ากันสุดๆเลยอะสำหรับของหวานอันนี้นะคะเค้กมะพร้าวใบเตยราคาแปดสิบห้าบาทนั่นเองค่ะ อะอะอะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมยังมีอีก
นะคะ โอ้โห เมนูของอร่อยหลักสิบของที่นี่มีเพียบเลยค่ะ มาต่อกันที่นี่ เครื่องดื่มอันนี้ค่ะคาปูชิโน่เย็นนั่นเองนี่ อันนี้ด้านบนนะคะก็จะเป็นนมค่ะ แล้วก็ คนๆก่อนเนอะ อืม
อันนี้อร่อยมากเลยคุณผู้ชมคาปูเย็นนะคะ คือมันจะความเข้มเนี่ยมันจะเข้มขึ้นกว่าลาเต้นิดนึงค่ะ แต่ว่ามันได้ความมันด้วย เพราะว่าอันนี้เนี่ย
เขาจะใส่นมข้นเข้าไปค่ะ มันจะแบบเข้มหอมแล้วก็มันอื้อหือคอกาแฟนี่ต้อง love แน่เลยค่ะสำหรับคาปูชิโน่เย็นแก้วนี้นะคะ ราคา แปดสิบห้า บาทค่ะ โอ้โห ปรบมือให้เลยสำหรับร้านวี
ถ้าสมมุติว่าใครนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่แถวแถวท่าเตียนนะคะ อยากจะมากินลมชมวิวนะคะ จิบกาแฟ
ร้านนี้นะคะเปิดทุกวันค่ะ สิบโมงถึงสองทุ่มนั่นเองค่ะ
เจ๊ปุยฝ้ายเจ๊แอร์มินจะนั่งรอเจ๊ที่ท่าน้ำทุกวันเลยค่ะ

หอยหอยหอยหอยร้านนี้น่าสนใจมากเลยเธอ ขนาดนั้นเลยเหรอ?

ฉันชอบมากเลย จิบกาแฟ แล้วก็ชิมเบเกอรี่ไปด้วยโอ้ยฟินเวอร์
ฉันก็ชอบเหมือนกันเลยปุยฝ้ายแบบบรรยากาศที่แบบแม่น้ำเจ้าพระยานี่แบบโอ้มันดื่มด่ำมากเลย
รวมไปถึงเมนูเครื่องดื่มที่หลากหลายโอ้ฟิน
โอ้ โหใคร ใครสนใจ ร้านที่น้อง มิ้นบอกไงคะแบบชอบ มาก เฮ้ย
ห้ามกันดิว่าไม่ไม่แข่งกันนะเรื่องนี้
ฉันเป็นคนชอบ support เพื่อนฉันไม่ชอบให้เพื่อนอาย
ฉันไม่ชอบเพื่อนทำอะไรโดดเดี่ยวเดียวดายฉันต้องทำด้วย
และวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้สามารถติดตามรายการแม่บ้านประจันบานได้ตามปกติค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และยังสามารถติดตามพวกเราได้นะคะ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ